คุณผู้ชมครับอ่างเก็บน้ำหนองใหญ่ตามพระราชดำริ
หรือโครงการแก้มลิงในพื้นที่จังหวัดชุมพร
เป็นอีกหนึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในพื้นที่
หลังจากประสบกับอุทกภัยมาอย่างต่อเนื่อง

วันเวลาผ่านไปครับณขณะนี้
ชาวบ้านบางส่วนทำมาหากิน
รุกเข้าไปในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
แล้วก็ส่งผลกระทบเกิดขึ้นตามมา

ว่ากวางเนี่ยหมอตอนนั้นมันไม่มีที่ นะ ไม่มาทีหลังกวางมันมาเมื่อลังเก อ่าลังเก ลังเกทีนี้พอ พอ พอเสร็จแล้วก็ลูกชายก็มาทำอยู่กวางก็กิน
คำกล่าวอ้างของนางดวงใจพรมสุริยวงศ์
เกษตรกรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
ของโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่
ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

หลังต้นข้าวที่ปลูกได้รับความเสียหายจากสัตว์ป่า
ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โครงการเข้ามากัดกิน
นายนรงละอเอียดผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร

ลงตรวจสอบพื้นที่โครงการโดยรอบพบว่า

และลอยกัดกินต้นข้าวในแปลงนาจริง
แต่เป็นส่วนที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่

ซึ่งโครงการได้ทำแนวกั้นธรรมชาติ
ด้วยการขุดคูน้ำและปลูกต้นกระถิ่นเทพา

ต้นไม้มันใต้ แล้ว

ถูกต้องมาก่อนใช่ไหม ค่ะถูกต้องมาก่อน

หลังจากไปร้องเรียนหน่วยงานราชการ
ต่อมาได้มีเจ้าหน้าที่จากกรมประสุทธิ์จังหวัดชุมพร
ได้นำตะข่ายมาทำการดักจับกวางนำออกจากพื้นที่ของโครงการ
เพื่อไม่ให้สร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้าน
แต่การแก้ปัญหาดังกล่าวกลับทำให้เกิดข้อพิพาท
ระหว่างเจ้าหน้าที่โครงการและชาวบ้าน
แล้วก็ไปตายอยู่ฝั่งนู้นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้เลยข้าวที่อ้อบอ้อยอ้อบอ้อยนั้น ข้าวที่ ห่อให้เสนอข้าวความเป็นจริง อย่าไปบิดเบือน อะไรทุกสิ่งอย่างแก้ไข
อย่าไปเที่ยวว่าฝั่งนู้นพูดย่างฝั่งนี้พูดย่าง
แล้วก็มาทำประชาชนชาวบ้านมาเนี่ยจะเอากวางส่วนนี้ไว้ตรงนี้แล้วนะชาวบ้านก็จะว่าอย่างไร แบบไหนต้อง
โดยที่ว่าต้องให้ชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้ที่เดือดร้อนรับรู้ด้วย
พร้อมกับยอมรับว่าตัวเองและชาวบ้านในพื้นที่
ได้ทำการบุกรุกในพื้นที่ของโครงการจริง
ต้นไม้ข้างในตรงไหนเราแต่บอกว่าที่ห้าเอ็ดเมตรที่เก็บปักแวน
ไม่ได้มาเอามิดถือไปตรงน้อยเจอเฮ็ดแม็ดก็ควันเลย
เก็บ บางคนก็มาเก็บปักแวนมันก็กะย่างครับมันมันก็ควันแหละ

ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเปิดเผยว่า
โครงการพัฒนาพื้นที่น้องใหญ่ตามพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั้น
เนื่องจากภูมิประเทศในจังหวัดชุมพรประกอบด้วยภูเขาและอยู่ติดทะเล
ทำให้เกิดน้ำท่วมในช่วงมรสุมประกอบกับยังมีน้ำทะเลหนุน

หลวงราชการที่เก้าทรงมีพระราชดำริให้สร้างที่เก็บน้ำบริเวณหนองใหญ่
ตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดกว่า สามพัน ไร่
และขุดครองเพื่อกักเก็บน้ำประมาณ สองร้อย ไร่
รอบนะครับที่พี่น้องประชาชนอยู่อาศัยกัน
ทั้งถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างเนี่ย
ท่านก็ไม่ประสงค์จะรบกวน

ทั้งพื้นที่แหล่งน้ำและพื้นที่ที่เป็น พื้นที่เป็นพื้นดินอยู่แล้ว
นะครับก็ประมาณเท่านี้เท่านั้นส่วน
ส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบก็ยังคงอยู่ได้

ส่วนปัญหาที่นางดวงใจลุกล้ำเข้ามาทำกิน

ได้ตรวจสอบจากเอกสารการครอบครองที่ดิน
พบว่ามีเพียงเอกสารการเสียภาษีบำรุงท้องที่
จึงได้ทำความเข้าใจกับนางดวงใจ
ว่าขอให้ ขยับถอยออกไปหน่อย
ส่วนที่ปลูกข้าวไว้แล้วเนี่ยก็คงจะให้ให้เก็บเกี่ยวซะก่อน

เราคงจะ ทำแนว แบบแนวธรรมชาติ
ก็คือมีการขุดที่เป็นคลอง
คือให้ให้ควางเนี่ยเขาอยู่ในขอบเขตในพื้นที่แห่งนี้
ไม่ให้ข้ามออกไปถึงบริเวณหมู่บ้านของชาวบ้าน
นะครับก็ให้อยู่ในบริเวณพื้นที่มันกว้างพอ
เชื่อว่าน่าจะสามารถอยู่ได้
แล้วก็ คนที่บุกเข้ามาได้คุยกันเบื้องต้นแล้ว

แต่ว่าคงจะต้องดูจากขอบเขตหลักฐานที่
เพื่อไม่ให้มีปัญหาภายหลังด้วยนะครับ

รับผิดชอบในโครงการพัฒนาพื้นที่น้องใหญ่

เพื่อฟื้นฟูโครงการให้เป็นแหล่งเรียนรู้
และสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่
และเป็นแหล่งอนุรักษ์ต้นว่าต้นมะเม่า

ซึ่งเป็นอาหารของสัตว์นานาชนิด
และเป็นไม้พื้นถิ่นของจังหวัดชุมพร
และเพื่อเป็นอนุสรให้คนรุ่นหลังได้สำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงมีพระเมตตาช่วยเหลือรัศดรในจังหวัดชุมพร
ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งปวง

ให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป
ทีมข่าวแถวรัฐทีวีรายงาน